เมื่อวานนี้เราพาไปดูน้องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ไปฟุตฟิตฟอร์ไฟสปีกกับฝรั่งแล้ว
เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาไปดูน้องไปเข้าค่ายไปปฏิบัติธรรมนะคะ
เพื่อใช้หลักพุทธธรรมนำชีวิต

นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่มีทั้งคณาจารย์
รวมถึงมีเด็กรวมสองร้อยห้าสิบคน
มาจากโรงเรียนต่างในอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารค่ะ
แล้วก็มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่
พร้อมด้วยชาวบ้านอีกเกือบร้อยคน

และครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะ
งานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่วัดภูเขาวงบ้านดงยางที่หมู่สี่ตำบลบ้านค้อ
จัดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม
รวมแล้ว สามสิบ วันนะคะคุณผู้ชม
วัน แล้วก็โครงการนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ

และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
เพื่อเป็นการปลูกฝังศิลธรรมอันดีงามในพระพุทธศาสนา
ก็ถือว่าเป็นหลักในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของเด็ก
รวมถึงเยาวชนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
ซึ่งคนที่เข้าร่วมจะได้เรียนรู้หลักพุทธธรรมนำชีวิต
ใช้เป็นเกราะป้องกันอบายมุกต่างได้ค่ะ
ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบ
บ้านแค่พอศิวพรอาทหาร
ก็บอกนะคะบอกว่ามีนักเรียนของโรงเรียนมา ยี่สิบสอง คน
เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมครั้งนี้
แล้วเดี๋ยวนักเรียน ยี่สิบสอง คนก็จะเอาความรู้ตรงนี้
ถ่ายทอดให้กับน้องที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรม
เพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
นี่แหละก็ต้องนอกจากเสริมทางวิชาการแล้ว
เรื่องของหลักคุณธรรมจริยธรรมก็สำคัญเหมือนกัน
ให้เด็กๆเขาได้ไปเรียนรู้แบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเข้าร่วมนั่นเอง